ค่ำคืนที่สี่แล้วนะคะสำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมร็อกเกอร์หญิงผู้ล่วงลับค่ะพี่แหวนธิติมาค่ะ
ถือว่าเป็นคืนที่สี่แล้วนะคะสำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมพี่แหวนธิติมา
ซึ่งก็ยังคงมีคนบันเทิงพร้อมกับเพื่อนร่วมคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นที่ สิบห
และโรงเรียนสตรีวิทยารุ่นที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ
เดินทางมาร่วมงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
อาทิก้อยสรรญาแอมสวรรคโอบุภา
แพนเค้กเขมมะนิดและคุณแม่หน่อยนวลนงค่ะ
โดยเมื่อคืนนี้ครอบครัวสุตสุนทร
และเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวะเหมอดีตสามี
ของตู่นันทิดาค่ะร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ซึ่งทางด้านเอ๋ชนสวัสดิ์ได้เดินทางมาร่วมงาน
พร้อมกับน้องเพลงลูกสาวนั่นเองค่ะ
ทันทีที่มาถึงน้องเพลงก็ได้เดินทางเข้าไปสวมกอด
เพื่อให้กำลังใจสาวปันเต็มฟ้า

ค่ายเดียวกันก็เลยมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษค่ะ
และมิตรภาพอันแน่นแฟนยาวนานนี้ก็ถูกถ่ายทอดมายังรุ่นลูก
อย่างปันเต็มฟ้ากับน้องเพลงชนธิดานั่นเองค่ะ
อย่างภาพที่เราได้เห็นกันอยู่นี้นะคะคุณผู้ชม นอกจากนั้นก็ยังมีฝั่งทางด้านครอบครัวของคุณตัวสรัญยูเปิ้ลหัทยากับลูกสาวฝาแฝดน้องหนุนน้องหนังมาร่วมงาน